สวัสดีครับกีฬาในวันนี้นะครับเราติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกครับ
ซึ่งการท่าเรือครับสามารถเก็บสามแต้มได้ในรอบเจ็ดเกมนะครับ
ทำให้พวกเขานั้นปลดล็อกได้สำเร็จภายใต้การคุมทีมของโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ครับ
นัดที่ ยี่สิบ ของซีซั่นแล้วนะครับ การท่าเรืออันดับ ห้า
ขณะนี้ก็ตามหลังจากฝูงบุรีรำอยู่แปดแต้มนะครับ
โค้ชโชคคุมทีมเจอกับสุโขทัยอันดับ สิบสาม
ประตูแรกครับในช่วงครึ่งหลังนาทีห้าสิบเจ็ดเอเลสดอเลาะนะครับ
ขึ้นหม่งจากการเปิดของสุมัญญาปุริสายครับลูกเตะมุม
จากนาทีแปดสิบเอ็ดลุยเข้ามาครับ
ทีมเยือนเกือบตีเสมอเออร์วินเอร่ามงครับ
ติดเซฟของวรวุฒิศรีสุภา

ในการคุมทีมเกมแรกของโค้ชโชคครับ
คู่ต่อมาเป็นบิ๊กแมชครับ
สำหรับโซนเหนือเลยครับ
เป็นดาร์บี้แมชระหว่าง เชียงรายเจอกับเชียงใหม่นะครับ

นาทีสามสิบเก้าเอกฤทธิปัญญาครับ

มีโอกาสติดทีมชาติยุคนิชิโนเหมือนกันครับ

จากนั้นครึ่งหลังหนี สองศูนย์ ครับ
นาทีห้าสิบแปดจากบิลโรซิมาครับ

นาทีสุดท้ายเชียงใหม่ครับ

จากทางเอฟซันปราติซิโอครับ
แต่ก็ไม่ทันจบเกมเชียงราย
เฉินชนะ สองหนึ่ง ขึ้นมาเป็นอันดับสองของตารางเฉยเลยครับ
เสมอกับนครราชศรีมา สองสอง แบบไม่น่ามีแต้มด้วยซ้ำไปนะครับ

หลังผ่าน ยี่สิบ เกมมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ

เก็บสามแต้มก็ขึ้นมาเป็นสามสิบสามคะแนน
ก็ถือว่าลุ้นกันสนุกเลยนะครับ
สำหรับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ